ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

จะอยู่ในสภาเพราะฉะนั้นเราเชิญมาก่อนเลยตั้งแต่วันจันทร์นะคะ
แล้วก็เป็นวิปฝ่ายค้านด้วยนะคะคุณหมอชลน่านศรีแก้วสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับครับ
ไม่ จำเป็นต้อง เกริ่น ไม่จำเป็นต้องเกริ่นเยอะบอกมาเลยดีกว่า อาจารย์ขี้เกียจรอ บอกมาเลยดีกว่าคือพรุ่งนี้ร่างของประชาชนหรือที่เขาเรียกกันสั้นร่างไอลอเนี่ยยังไงอะไม่ผ่านเข้าไปสู่สภาอยู่แล้วใช่ไหมคะ อาจารย์ครับสวัสดีครับ คุณหมอ
ไม่วันนี้ท่านประธานวิปรัฐบาลท่านวิรัตก็แถลงข่าวไปแล้วว่าเราจะรับสองร่างก็คือรับร่างของท่านของพรรคฝ่ายค้านที่ตั้งสสรร่างที่หนึ่งกับร่างที่สอง
ค่ะ ส่วนร่างที่สี่ถึงหกนั้นเรางดออกเสียง ส่วนของร่างไอลอนั้นก็อยากจะเป็นร่างที่เจ็ดนะฮะก็อยากจะไปฟัง การชี้แจงก่อนเพราะว่า ทั้งหกร่างนั้นมีการได้อภิปรายกันไปแล้วแต่ร่างของไอลอนี่เพิ่งเข้าเข้าสภานะฮะ โดยหลักก็ก็ควรจะต้องให้ผู้เสนอยติได้ค่ะ ค่ะ นำเสนอก่อนแล้วก็ฟังผู้อภิปรายต่างๆ
แล้วก็ค่อยตัดสินใจกันได้ ก็คือพลังประชารัฐตอนนี้ที่ชัดเจนคือจะรับสองร่างใหญ่ของค้านกับรัฐบาล อ่า ก็คือ ร่างที่หนึ่งกับร่างที่สอง ของ ฝ่ายค้านร่างที่หนึ่งของฝ่ายรัฐบาลร่างที่สอง แล้วก็ที่เหลือยิบย่อยของฝ่ายค้านที่เหลือที่รายมาตราอันนี้คืองดออกเสียงถูกไหมคะสรุปอ่า งดออกเสียงนะเพราะมันซ้ำกันอยู่แล้วมัน ไปอยู่ในในในการแก้ทั้งหมดสองร้อย ห้าสิบสามมาตราของสสร.อ่า
อย่ามาถามความเห็นส่วนตัวผมอะ ไม่เอาไม่ไม่ได้ไม่ถามในฐานะรองหัวหน้าพรรค อ๋อ
เราไม่ได้โดยมัญญาติก็ต้องเป็นไปตามที่ท่านประธานวิบได้แถลงไป
ก็คือรอฟังก่อนแต่ว่าในส่วนตัวผมไปตรวจดูแล้วมันมีปัญหาข้อกฎหมายเยอะ
แต่ที่แต่จะตอบได้เลยก็คือสว เพราะสวจะสังเกตว่าสวแสดงความคิดเห็นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญตลอดเลยนะฮะ
ไม่เคยมีสวไหนแสดงความเห็นว่าสนับสนุนร่างของไอลอว์เลย สวนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าสวเขา ไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นด้วยนะฮะจะได้แปดสิบสี่เสียงเป็นไปไม่ได้ยังไงร่างก็จะมีปัญหาอยู่จากเสียงสวนั่นแหละ
คุณหมอขอขอเวลาอีกนิดนึงนะคะขอที่พลังประชารัฐอีกนิดนึง
คือลักษณะที่ออกมามันจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนคะเอางี้คือ ถ้าเราตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าร่างของไอลอว์เนี่ย
คงไม่ได้เข้าสภาแน่แน่มันจะออกมาเป็นรูปโฉมไหนคะคือพลังประชารัฐยกให้นั่นแหละ
แล้วก็ให้ไปให้ไปขาดที่แปดสิบสี่สวแทนฮะก็ไปกดดันที่สวแทน
หรือพลังประชารัฐจะต้องจับกับสวให้แน่นก็คือไม่รับด้วยกันถึงจะถึงจะมีความเป็นปึกแผ่นแบบผนึกกำลังกันว่าไม่รับทั้งคู่
ความเห็นผมเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดูร่างไอลอว์ ย้อนแย้งฮะ คือรับไปมันก็ไปขัดกับไอ้ร่างที่หนึ่งกับร่างที่สอง
ซึ่งร่างที่หนึ่งร่างที่สองเขาก็ไม่ให้แก้หมวดหนึ่งหมวดสองซึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองนั้นก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดมาตรา
นะฮะเขาไม่ให้แตะซึ่งหมวดนั้นสำคัญนะเพราะว่าเป็นหมวดว่าด้วยเกี่ยวกับการรูปแบบการปกครองด้วย
แต่ว่าของไอลอไปไปไปแก้รื้อบทซึ่งก็กลายเป็นต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบห้า
ที่ห้ามไม่ให้เสนอยัตตินะฮะยัตติที่มีการที่จะไปเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง
ค่ะ นะฮะแล้วก็ บังคับไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกวรรคแรกด้วยนะ ฮะ ค่ะ
ว่าภายใต้บังคับสองห้าห้าก็คือยัตติที่จะเสนอเนี่ยจะมีเรื่องอย่างนี้ไม่ได้
แต่ปรากฏของไอลอมีดังนั้นเรื่องนี้ก็ตกแล้วฮะ
คือเป็นยติไม่ชอบ ไม่ตกโดยข้อกฎหมายนะฮะ จากอาจารย์แล้วนะเนี่ย
ตกโดยข้อกฎหมายคือจะบอกว่าไม่เข้าสภาไม่ได้ฮะ
เพราะว่าถือว่าการยื่นร่างรัฐมนุนนี้ได้เข้าสภาแล้ว
แล้วก็สภาเข้ามาพิจารณาแล้วก็ตกในหลักการวาระที่หนึ่ง
เพราะด้วยข้อกฎหมายผมผมพูดส่วนผมนะฮะ
แล้วก็ยังมีประเด็นอีกหลายประเด็นซึ่งผมว่ามีคนอภิปรายเยอะ
แต่ที่สำคัญนะฮะ ผมอยากจะฝากให้ท่านคุณจอมขวัญต้องเรียนท่านประชาชนด้วยว่า
ปัญหานี่มันเกิดขึ้นจากคนที่ไปยกร่างยัตตินี้ซึ่งผมเชื่อว่ามีกระผู้อำนวยการ

ไปยกร่างให้มีปัญหาเองฮะไม่ใช่เป็นปัญหาของประชาชน
หรือปัญหาของสมาชิกรัฐสภา เอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ไอลอว์ไม่ได้มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์นะคะมาที่คุณหมอชลน่านค่ะ
คุณหมอชนนั่นดิฉันประเมินถูกไหมว่าพรุ่งนี้ ร่างไอลอว์ไม่ได้เข้า

ถ้าไม่ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่งใช่ไหมครับ
คือฟังจาก ท่านภัยบูลเองนะครับ
เขาก็สงวนท่าทีว่า
จะรอฟังการอภิปรายอยู่ได้ถือว่าเป็นมารยาททางการเมืองนะ
เขายังไม่ได้ชี้แจงไม่แถลงหลักการเหตุผลเลย
ถ้าไปตัดสินว่ารับไม่รับเนี่ยมันก็ดูไม่ไม่ดีนักในระบบการทำงานเนี่ย
ไม่ว่าพักของท่านภัยบูลเองหรือพักผมเองหรือพักใดก็แล้วแต่นะครับ

แต่ว่าสิ่งที่ท่านเผยออกมาเนี่ยว่าตัวเนื้อหาสาระรูปแบบการการทำกฎหมายเนี่ย
มันท่านบอกว่ายกร่างแบบมีปัญหานะครับไปขัด กับรัฐธรรมนูญ ซึ่ง
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย ซีกซีกซีกฝ่ายค้านเนี่ยกลับมองตรงข้าม กลับมองตรงข้าม
โดยเฉพาะประเด็นประเด็นว่า จัดทำร่างมาเนี่ยมันมีปัญหา
กระบวนการมีปัญหาเนื้อหาสาระมีปัญหา
ตรงนี้เองเนี่ยเราเรา ซีกฝ่ายค้านเราก็มีการประชุมและก็แถลงข่าวไปพอสมควรนะครับ
เรื่องนี้ของเราเนี่ยบอกรับ เรายินดีรับ
เพราะว่าอะไรครับหนึ่งหนึ่งเนี่ยกระบวนการที่เขาชื่อเสนอกฎหมาย
ทำร่างกฎหมายนะครับผ่านการกระบวนการตรวจสอบทุกขั้นตอน
เนื้อหาสาระส่งให้ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลส่งกฎหมายให้รัฐสภาตรวจสอบนะครับ
ถ้ามันขัดเนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ย
สิ่งที่เขาต้องยื่นให้ท่านประธานพินาคือสาระมันขัดกับยติ
ที่ท่านภัยบูลยกขึ้นมาว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหาสมมุติ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยยัตตินี่ไม่ถูกบรรจุแน่นอนครับ
อันนั้นเราเลยมั่นใจว่ากระบวนการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยผ่าน
ผ่านฝ่ายตรวจสอบฝ่ายประจำมาแล้วนะครับฝ่ายรัฐสภามาแล้ว
ตัวที่สองเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นเจตนารมณ์ของการใช้อำนาจทางด้านนิติบัญญัติ
ของเจ้าของอำนาจก็คือพี่น้องประชาชน

เขาอยากใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยการเสนอกฎหมายตรง
เขาก็ยกร่างขึ้นมาเจตนารมณ์ตรงนี้เนี่ย
ถ้าเราไม่สนับสนุน
กลไกของการใช้อำนาจนิติบัญญัติที่จะเป็นทางตรงเนี่ยมันก็จะถูกปิดกั้น
มันก็ถูกปิดกั้น อันที่สามเนี่ย หลักการที่เขาเขียนมาจริงอยู่ครับ
ไอลอเนี่ยทำมาสิบเอ็ดหลักการ
มันก็เลยทำให้อาจารย์บุญบอกว่ามันเหมือนกับว่าทำเสมือนไม่อยากให้ผ่าน
แต่ผมเองเนี่ยไปศึกษาลึกแล้วฟังจากผู้จัดทำร่างแล้วก็เสนอร่างเนี่ย
เขาพูดหลายที่ที่นะครับบอกว่าเขามีข้อจำกัด
ถ้าเขาแยกร่างเหมือนสอสอได้เขาอยากทำ
แต่ว่าของเขาเองมันต้องเข้าชื่อเสนอกฎหมายห้าหมื่น
การที่จะไปห้าหมื่นห้าหมื่นเนี่ยมันลำบากมาก
ในการที่จะจัดทำในการที่จะเก็บข้อมูลต่างไปการตรวจสอบอีกนะครับ
เขาเลยมีความจำเป็นต้องผนวกหลักการที่เขาอยากทำเนี่ยอยู่ในร่างเดียว
อยู่ในร่างเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่เมื่อดูเหตุผลมาแล้วเนี่ย
เรื่องขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยฝ่ายกฎหมายเราก็พยายามเข้าไปดู ค่ะ
ร่างเนี่ยนะครับสิบเอ็ดหลักการมามันไม่มีหลักการใดที่บ่งชี้ว่า
ไปขัดรัฐมนุนมาตราสองร้อยห้าสิบห้าหรือขัดรัฐมนุนมาตราสองร้อยห้าสิบหกเองเลยนะครับ
ขออนุญาตแทรกถามคุณหมอแบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลย
คือที่คุณหมอบอกคือที่อาจารย์ภัยบูลพยายามจะอธิบาย
นะคะคุณผู้ชมขอขออ่านให้ฟังนิดเดียวคือที่เรากำลังถกกันอยู่อย่างอย่างหนัก
คือการใช้มาตราสองร้อยห้าสิบหกนะคะที่จะที่จะไปใช้เป็นหลักการใหญ่
ก็คือจัดทำรัฐมนูลใหม่นะคะซึ่งที่อาจารย์ภัยบูลอธิบายเมื่อสักครู่นี้
คืออิงไปถึงมาตราก่อนหน้านั้นนะคะคือมาตราสองร้อยห้าสิบ
เขียนไว้แค่สองสามบรรทัศน์สั้นค่ะการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้
ซึ่งคือถ้าสมมุติฟังอาจารย์ภัยบูลอาจารย์กำลังจะบอกว่า
ที่กำลังจะแก้หมายถึงฉบับไอลอร์เนี่ยนะคะ
คือมันขึ้นไปขัดกับสองห้าห้าซึ่งระบุเอาไว้
เขาเขียนไว้ในวักแรกบอกว่าภายใต้บังคับสองห้าห้าอยู่ในสองห้าหกวักแรก ซึ่ง
ซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าคือจริงถ้ามันจะมีปัญหานี้เนี่ย
ของไอลอร์ไม่ได้เป็นยติเข้าสภาหรอกเพราะว่ากฎฝ่ายกฎหมายสภา
อย่างน้อยเขาต้องเห็นแล้วว่ามันมีปัญหามันจะเอาเข้าสภาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ไหมอันนี้ที่คุณหมอ ขั้นขั้นตอนบรรจุของท่านประธาน
อำนาจการบรรจุเป็นของประธานครับแต่อำนาจการพินาว่าจะรับหลักการ
หรือไม่รับการการพิจารณาในชั้นหลังจากรับหลักการ
และวาระที่สองที่สามนี่เป็นของรัฐสภา
ซึ่งที่ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่า คุณหมอประเมินอย่างดิฉันหรือเปล่าคะ

ว่าของไอลอร์เนี่ยยกมือไม่พอที่จะเอาเข้าสภาหรอก
อันนี้ผมต้องพูดในนามเสียงข้างน้อยนะ
ก็ต้องขอความเห็นใจเสียงข้างมากเพราะอย่างไรเนี่ย

เท่าที่เราประเมินขนาดนี้เนี่ยเราเสียงข้างน้อยเนี่ย
เราประกาศว่าเราจะสนับสนุนนะครับ
เราจะสนับสนุนแต่ถ้าเสียงข้างมากเขา
เขาเห็นว่าไม่ไม่สนับสนุนไม่เหมาะสมเนี่ย

ที่คุณหมอบอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่ทาง
ทางคุณวิรัตินะคะจากพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ

คือแปลว่าจะมาแถลงเลยไม่ได้ว่า

เวลาไปฟังในการอภิปรายเนี่ยพวกผมซึ่งเตรียมมาเยอะมาก
เราก็จะชี้ให้เห็นว่าการรับร่างของไอลอร์เนี่ย
ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้
เพราะเพราะอะไรครับ ประการแรกสุดผมบอกมันเป็นการพิจารณารวมไง
เมื่อการพินารวมเนี่ยไม่ใช่รับเดี่ยวนะถ้าเขาเสนอมาร่างเดียวเนี่ยแน่นอน
ถ้ารับก็รับต้องรับทั้งหมดไม่รับทั้งหมดเลย อันนั้นตีตกไปได้เลยนะครับ ค่ะ
แต่เมื่อรับรวมเนี่ย รับรวมเนี่ยความหมายคืออะไรครับ
การพิจารณารวม ข้อบังคับเขียนไว้ชัดเจนเมื่อมีรับรวมเนี่ย
รัฐสภาจะมีมติว่าจะใช้ร่างใดเป็นร่างหลักในการพิจารณา
อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ เมื่อใช้ร่างหลักเป็นรัฐมีนาเนี่ย
หลักการที่สอดคล้องกันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนำมาพิจารณาในชั้นกรรมาธิการได้
หลักการที่มันแตกต่างอย่างลิบลับเนี่ยนะครับ ถ้ากรรมธิการเห็นว่ามันมันมันไปด้วยกันไม่ได้เลยเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่ของกรรมนิการสี่สิบห้าท่านเนี่ยต้องไปพิจารณาในรายละเอียด
และทำเป็นร่างกรรมธิการออกมานะครับอันนี้อันนี้คือมันเป็นข้อดี
เพราะฉะนั้นการรับร่างของไอลอไปเนี่ยท่านอาจจะหยิบหลักการที่ เหมือนกัน
เกี่ยวเนื่องกันมาผสมผสานกันเป็นร่างของกรรมธิการ
และนำเสนอสู่สภาในวาระที่สองที่สามได้ใช่ไหมครับ
บางเรื่องเนี่ย ไอลอเขาเสนอมา มันไปไม่ได้เลย
กรรมนิการก็สามารถมาบอกกับสภาว่าอันนี้มันไม่ได้
ซึ่งเราเองนะครับด้วยหลักการทำกฎหมายอย่างนี้มันเป็นหลักอยู่แล้ว
การที่จะไปตีตกแต่แรกเนี่ยนะฮะโดยไม่ให้โอกาสเขาเลยเนี่ย
ผมก็คิดว่ามันเป็นการตัดสิทธิ์การใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงของพี่น้องประชาชน
ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดที่ล่อแหลมมากและสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันมันต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอะ
ที่คุณหมอชนนั่นบอกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในประเด็นต่อไป
คืออย่าลืมว่าคนที่อยู่นอกสภานะคะคือคนที่อยู่นอกสภาไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขก็มีนะคะ
และแน่นอนคนที่เห็นด้วยแล้วก็พยายามจะดันให้แก้ไขก็มีบรรยากาศแบบนี้
คำถามเดี๋ยวมาเริ่มที่อาจารย์ภัยบูลนะคะเดี๋ยวจะถามย้ำอีกทีบอกโจทย์ไว้เลยว่า
คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายจะมีภาคประชาชนนะคะนอกสภาก็จะไปเฝ้าดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในสภาบ้าง
แต่ทีนี้บรรยากาศเนี่ยคือเอางี้เท่าที่ฟังข่าวก็คือว่าคือในสภาถ้าคนอยู่มาหลายสมัยนะคะก็จะหนักแน่นแล้ว
แต่ก็มีก็มีบางกลุ่มกลัวเหมือนกันในสภาใช่ไหมอาจารย์
ปกติฮะก็หวั่นไหวกันไป
แต่ส่วนส่วนผมผมเข้าใจอยู่แล้วเพราะเคยเป็นทั้งผู้ชุมนุมมาแล้วด้วย ใช่
คืออย่าหาว่าอย่างนี้นะคะดิฉันตั้งตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมา
คือถ้าสมมุติร่างไอลอว์เนี่ยไม่ได้รับการโหวตให้เข้าสู่วาระสองเนี่ยนะคะอาจารย์
คำถามคือมีการประเมินไว้ไหมคะว่าว่าการจะคุยกับผู้ชุมนุม
การจะเจรจาเรื่องความขัดแย้งโดยเฉพาะผู้ชุมนุมที่เขาเขาดันไอลอว์เนี่ยนะคะจะ
จะทำยังไงกันต่อไปอะคะบรรยากาศมันจะยังคงคุกกลุ่นหรืออาจจะเดือดดานขึ้นไหมคะ
คืออันดับแรกต้องเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องการพิจารณารับหลักการ ในวาระที่หนึ่งหรือไม่นะฮะ
ซึ่งการพิจารณาของสมาชิกรัฐสภานั้นก็จะต้องเป็นเอกสิทธิ์ นะก็ต้องใช้ดุล
ซึ่งการใช้ดุลพินิจก็ก็ต้องให้คุณหมอชนละนานนะฮะก็นำเสนอว่าข้อดีเป็นยังไงอะนะฮะ
แต่ส่วนก็จะมีสวอีกหลายท่านหรือรวมทั้งผมด้วยก็จะเสนอปัญหานะฮะ
เสร็จแล้วก็สมาชิกทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านก็ใช้ดุลพินิจ
มีเสียงเห็นด้วยนะฮะกับร่างของไอลอว์แล้ว
เกิดไม่พอตามที่รัฐมนุนกำหนดก็ถือว่าไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านฮะถ้าผ่านก็ผ่านก็แค่นั้นเองฮะ
แต่ส่วนจะไปเอาบอกว่าเพราะว่าประชาชนมารออยู่ข้างหน้าแล้วนะ
ประชาชนที่สนับสนุนร่างไอลอเราก็เลยต้องผ่านให้
อันนี้เรากำลังพูดถึงการที่พินารัฐมนูลนะฮะ
ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งจะต้องมีการใช้ดุลพินิษฐ์หลายอย่างนะฮะ
ส่วนผมนะผมว่าในเรื่องของร่างของไอลอว์เนี่ย
สภาตัดสินใจไปมันไม่ใช่ทำโดยคนใดคนหนึ่ง
ทำโดยมติของของที่ประชุมก็คงไม่มีผลอะไร
ผู้ชุมนุมก็ต้องเข้าใจแล้วก็ผู้ชุมนุมไม่ได้มีอยู่ฝ่ายเดียวนะที่ไปที่สภานะฮะ
ก็ถ้าเกิดไปรับร่างไอลอขึ้นมาสมมุตินะฮะผู้ชุมนุมอีกฝ่ายนึงเขาจะยังไง
มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้เอามาตัดสินใจไม่ได้ฮะ
ต้องเอาเรื่องเอาว่าฟังกันในสภาในฟังคุณหมอชลน่านฟังขึ้นไหมนะฟังฟังคนอื่นฟังขึ้นไหมแล้วก็ตัดสินใจไปเลย
คุณหมอคะ คุณหมอว่ามันจะมีผลต่อบรรยากาศแค่ไหนคะ ครับ
ผมว่ามากเลย คือคือ ผมเห็นด้วยนะว่าการตัดสินใจที่จะรับไม่รับของสมาชิกรัฐสภาเนี่ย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

แทบจะไม่มี มันเป็นไปตามหลักเสียงข้างมากอันนี้เป็นหลักประชาธิปไตยนะ อันที่สองครับ ถ้า ผลออกมาเนี่ยจะเป็นการต่อเติมอะไรกับข้างนอกไหมเนี่ย ค่ะ ค่ะ
มุมผมเนี่ย เป็นเรื่องที่เหมือนกับราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้มาบ่มเพราะเฉพาะครั้งนี้มันก่อรูปมายาวมาก ความก่อรูปเนี่ยหมายว่าข้อเรียกร้อง
ต่างเนี่ยมันเป็นมาอย่างต่อเนื่อง นะครับถ้าสมมุติรัฐสภาจะช่วยได้เพื่อจะคลี่คลายสถานการณ์
ให้ทุกอย่างมันก้าวเดินไปเป็นจังหวะจังหวะเนี่ย
การรับหลักการเนี่ยดีที่สุด แล้วก็ค่อยไปดูในรายละเอียดกัน
คือไปใช้พื้นที่ในวาระสองซะให้เยอะ
คุยกันให้ให้เสด็จน้ำได้อย่างไรไม่ได้อย่างไรมีเวลาอยู่

คือที่ฉันเข้าใจว่ามีทั้งคนหนุนและคนต้านในการแก้ไขรัฐมนูลนะคะ
แต่ทีนี้คำถามคือว่าแต่ในแง่ของการที่จะมีน้ำหนักในการพูดคุยกันต่อ
คือไม่ต้องเอาใจใครนะคะที่จะพูดคุยกันต่อเนี่ย
เป็นไปได้อย่างที่คุณหมอจริงไม่ใช่คุณหมอคนเดียวที่พูด
ก็จะมีคนพยายามจะบอกว่าคือรับเข้าไปมันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจได้มิติหนึ่ง
แต่ว่าพอเข้าไปวาระสองเขาไม่จำเป็นต้องได้หมดหรอก
ร่างประชาชนที่เขาเรียกกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอคะอาจารย์ที่ไปใช้วาระสองให้เยอะ
สำหรับส่วนผมผมไปใช้ดุลพินิษฐ์อย่างนั้นไม่ได้
เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราก็จะนำเสนอในสภา
เป็นเสนอว่ามันมีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ชี้ให้ประชาชนที่เขาชุมนุมอยู่
หรือเขาที่เป็นคนลงเข้าชื่อให้เข้าใจว่ามันมีปัญหาเพราะอะไร
แล้วก็ที่สำคัญผมจะตอกย้ำอยู่เสมอว่า ปัญหานั้นท่านต้องมองไปที่คนที่เขียนร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านไปลงลายมือชื่อด้วย
จงใจเขียนให้มันมีปัญหานะฮะแล้วอย่างโดยเฉพาะองค์กรของไอลอว์ด้วยนะฮะ
นอกจากเขียนในตัวยติมีปัญหาแล้วนะตัวองค์กรผู้เขียนก็มีปัญหาด้วยนะฮะ
ที่มีข้อกล่าวหาเรื่องมีต่างชาติได้รับทุนต่างชาติแล้วนี่ยังบอกว่าเป็นมูลนิธิด้วยนะฮะ
ในบอกว่าเป็นมูลนิธิผมไปค้นเท่าไหร่ยังหามูลนิธินี้ไม่เจอเลยนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะที่อ้างว่าเป็นมูลนิธินะฮะ
เขาอ้างว่าเขาจดทะเบียนเป็นรูปมูลนิธิยังหามูลนิธิเขาไม่เจอเลยนะฮะ
มูลนิธิไอลอร์หรือมูลนิธิโครงการอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตาม
ยังไม่ปรากฏนี่จะประเด็นที่ผมจะพูดในสภา
บอกว่าท่านเอามาดูด้วยว่ามูลนิธิที่ท่านเขียนบอกว่าท่านตั้งเป็นมูลนิธิอยู่ตรงไหนนะฮะ
และอีกประการหนึ่งที่สำคัญท่านตั้งเป็นมูลนิธิเนี่ย
มูลนิธิเขาห้ามไม่ให้ท่านมายุ่งกับการเมือง
ดังนั้นการที่ท่านเอาคนของท่านมาตั้งแล้วมารวบรวมมาเสนอรัฐมนูลอย่างนี้นะ
เราเสนอรัฐมนุนที่มีปัญหาไปกระทบกับการปกครองด้วยนะฮะ
โดยเอาทุนต่างชาติด้วยมันก็มีปัญหาอีกแหละ
มันมีตั้งหลายมิตินะฮะปัญหาของร่างไอลอว์
ถ้าเขามาจะให้ซัดกันเต็มที่เลย ไอรอไม่ได้มา อ่าอ่า อ่าที ไม่ พรุ่งนี้เขาอยู่ครับพรุ่งนี้เขาอยู่ พรุ่งนี้เขาอยู่
ก็เลยอยากจะให้ประชาชนฟังนะครับ
รอฟังก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าฟันธงว่าทำไมไม่รับอะไรต่าง

คุณหมอชนนั่นค่ะคุณหมอเสนอว่ายังไงดีที่สภาพอจะทำได้
บนพื้นฐานที่ว่าเราพอจะรู้ผลของการโหวตพรุ่งนี้นะคะ
ผมเนี่ยอยากเรียกร้องเลยไปยังฝ่ายเสียงข้างมากนะ

จริงอยู่ครับมันมีทั้งฝ่ายต่อต้านฝ่ายสนับสนุน
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย
มันเป็นเหมือนกับความเห็นร่วมว่าทุกฝ่ายต้องมาช่วยแก้ปัญหานะ
การรับร่างไอลอเข้าไปเนี่ย
เพื่อไปกลั่นกลองไปพิจารณาในวาระที่สองเนี่ย

ประเด็นที่ที่ท่านภัยบูลพูดขึ้นมาว่า
จะต้องชี้แจงอธิบายในละเอียดเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
มันต้องมีมุมแต่ละมุมฝ่ายที่เขาสำนุนเป็นยังไง

ค้านร่างนี้นะครับฝ่ายสนับสนุนร่างนี้เห็นอย่างไร

เขาเป็น องค์กร เอกชนที่ ทำอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน

เพราะฉะนั้นการเข้าชื่อเสนอกฎหมายมันก็ตรงกับงานเขา
กฎหมายเพื่อกฎหมายประชาชนด้วย
ก็คืออยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอกฎหมายทำกฎหมาย
แล้วประเด็นที่เขาทำมาเนี่ยผมพูดไปแล้วว่ามันมีข้อจำกัด
และประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของการขัดลำนูน
เช่น เปิดกว้าง ในการทำสลอเปิดกว้าง

อันนั้นมันเป็นการคิดไปอีกระบบหนึ่ง

ส่งให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะประชามตินะ
คุณหมอคะเรียนขออนุญาตเสียมารยาทตัดจังหวะคุณหมอนิดเดียว
เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเหลือเวลาน้อยวันนี้โฆษณาเยอะขออภัย
เดี๋ยวกลับมาเริ่มที่คุณหมอนั่นแหละนะคะว่าเนื้อหาค่ะ
เราลงได้หลักนะคะเนื้อหาในช่วงสุดท้ายมาคุยกันว่า
ถ้าเข้าไปเสร็จแล้วอะไรบ้างที่กังวลและอะไรบ้างที่อย่าไปกังวล

คุณผู้ชมคะเรียนให้คุณหมอชนนั่นก่อนเลยค่ะ
คุณหมอใช้เวลาประมาณสักสองนาทีครึ่งท่านละนะคะ
อะไรที่อยากทำความเข้าใจมากเลยสำหรับเนื้อหา

ข้อกังวลหรือใดก็แล้วผมมีสองประเด็นร่างภาคประชาชนเนี่ย
สิ่งที่ฟัง จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เขาคิดว่าเขารับไม่ได้เนี่ย
เขามีประเด็นหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าร่างนี้
เขามองว่าร่างนี้ไป เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง

โดยไปบอกว่าถ้าคุณไม่เขียนห้ามไว้ไม่ให้สสรไป ยุ่งกับหมวดหนึ่งหมวดสอง
เสมือนว่าเปิดโอกาสให้มีการที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้

ประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องของ การที่ไอลอมีหลายหลักการ
แล้วมันไปเกี่ยวเนื่องกับหลายองค์กร
เช่นไป กำหนดที่มาสัญหาขององค์กรอิสระ
บางคนมองไปว่า ไปเปิดช่องให้นำนายกทักษิณยิ่งลักษณ์เข้ามา
ไปเปิดช่องให้ ธนทรอะไรต่างพวกนี้นะครับ
นี่เป็นข้อกังวลที่ที่มองไปแล้วคิดไปข้างหน้า
ผมว่าข้อกังวลเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
เราพิสูจน์ได้จากตัวลายลักษณ์อักษรของตัวหลักการเลย

อย่างหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันอยู่ในเนื้อหาของตัวบท
ว่าเมื่อมีสอสลแล้วสอสลควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร
ซึ่งตรงนั้นไปปรับแก้ในชั้นกรรมธิการได้เลย
ถ้าเสียงข้างมากเป็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นไปตามเสียงข้างมาก

เช่นยังคงว่าไม่ยุ่งกับหมวดหนึ่งหมวดสองนะ
เสียงข้างมากกรรมธิการมาถึงสภาเป็นไปตามมันก็เป็นไปตามนั้นครับ
แล้วเข้าสู่การฟังประชามติอีกรอบหนึ่ง
เพราะรัฐธรรมนูญบังคับให้ทำฟังประชามติ นะครับ ค่ะ

เรื่องที่สองครับสิ่งที่อยากฝากที่สุดเนี่ย

โดยเฉพาะขอคะแนนอาจารย์นะครับด้วยความเคารพเลย
สักคะแนนหนึ่งก็ได้ฮะ

สองห้าหก สองหกสามร่างคือ
ร่างรัฐบาลร่างฝ่ายค้านและร่างภาคประชาชน
ที่มีสองห้าหกเกี่ยวเนื่องนะครับ
สองห้าหกแล้วก็ส่วน ต่อสองห้าหกที่เกี่ยวเนื่อง
สองอยากให้ผ่านเรื่องของสองเจ็ดสอง นะครับ

ถ้าผ่านถ้าผ่าน สามบวกบวกห้าร่างเนี่ยนะครับ
ผมว่ามันจะเดินคู่ขนานได้
อย่างท่านบอกว่ามันย้อนแย้งมันซ้ำซ้อนกัน
มันขัดกันเนี่ยจริงคนละอย่างกันเลยครับ
เพราะว่าสองห้าหกเนี่ยเมื่อผ่านแล้วเนี่ย
ขบวนการไปตั้งสอสลทำงานไป
ของรัฐบาลเนี่ยแปดเดือนนะครับ

แต่ว่าของฝ่ายสิ่งที่เราเสนอตรงนี้
มันเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปีหกสิบเลย
ไม่ต้องผ่านประชามติจบปุ๊บประกาศใช้บังคับใช้

ก็ใช้ภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมปีหกสิบสามได้เลย หรือหกสิบสี่ด้วยนะครับถ้าออกปีหกสิบสี่ ทำได้ ทันทีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากสองเรื่องนี้ครับอยากให้ทางอืม คุณหมอขอ ขมวดค่ะอ่า
ช่วยพิจารณา ถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติหาทางออกให้ประเทศชาติเบื้องต้นคือรัฐธรรมนูญ ค่ะ
แก้ได้นะครับคือแก้ไขนะครับแก้ได้คือแก้ไขรัฐมนุน
อาจารย์ค่ะสองนาทีประมาณสองนาทีโดยประมาณ
ฉบับของภาคประชาชนที่เก้าหมื่นกว่าท่านที่เสนอรายชื่อมา
ผมต้องขอชื่นชม มีข้อดีอยู่ข้อแรก
ก็คือประชาชนเข้าชื่อกัน
ส่วนที่เหลือในข้อของข้อกฎหมายกับข้อสาระ ของร่างนี้
ข้อนี้เกิดจากผู้จัดทำยติ
ผมขอตำหนิเลยนะฮะว่า
เป็นการจัดทำที่ไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้
หรือในสภาวะที่ทั้งข้อกฎหมายและทั้งในสภาวะการเมืองนะฮะ
ก็ไปดำเนินการจัดทำยติ
ซึ่งทำให้ ความศูนย์เปล่าของข้อแรก
ประชาชนอุตส่าห์เข้าชื่อกันนะเก้าหมื่นกว่าคน

เป็นเพราะฝ่ายจัดการในการทำยัตตินะครับ

เพราะโดยเหตุที่ทั้งขัดรัฐมนูล
แล้วก็มีการที่ไปล่วงละเมิด
เกี่ยวกับมาตรา หมวดหนึ่งหมวดสองอะไรต่าง
ซึ่งเมื่อเราไปรับหลักการของฉบับที่หนึ่งชุดที่หนึ่งที่สอง
แล้วในนั้นก็ยังเขียนในลักษณะที่เรื่องคุณสมบัตินะฮะ
เดี๋ยวพออภิปรายกันยาวแล้วจะเห็นว่า
ร่างอย่างนี้ไม่ทราบออกมาได้ยังไง
ไม่ได้เป็นคนอยู่ในแวดวงของการทำงาน
ซึ่งทำงานจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้
นั้นจะเห็นว่าร่างฉบับที่๑กับฉบับที่๒

แต่ของฉบับนี้ไปคนละทิศเลย
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยผมไม่อยากให้ประชาชน

แต่ว่าถ้ามีการเข้าชื่ออีก
ก็ขอให้คำนึงถึงคนที่จะจัดทำจัดทำญัตตินะฮะ
จะต้องให้คำนึงถึงยติที่มีความเป็นไปได้ไม่ขัดกฎหมาย
แล้วก็มีสาระที่เป็นประโยชน์กับโดยส่วนรวม
แล้วร่างนั้นผมเชื่อเลยจะได้เสียงเห็นชอบ
แล้วผมเรียนอย่างหนึ่งนะเรื่องนี้ไม่ใช่เสียงข้างมากเสียงข้างน้อยนะ
เพียงแค่ว่าผู้ที่เขาจะเห็นด้วยมีเสียงไม่พอเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมค่ะคือทั้งสองท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ในสภา
จะไม่ได้มานั่งคุยกับเรานะคะแล้วอาจจะเป็นงานหนัก
หรือไม่หนักไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเหมือนจะรู้ปลายทางอยู่แล้ว
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ของจริงจะเกิดขึ้นสิบเจ็ดและอาจจะไปถึงสิบแปดนะคะ
ส่วนบรรยากาศนอกสภาติดตามได้กับไทยรัฐทีวีขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ